คราวนี้เป็นเหตุการณ์มีดดาบฟันแม่ค่ะเป็นลูกทรพีเช่นเดียวกันนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เป็นลูกชายอายุสามสิบหกปีเกิดอาการคลุมคลั่งค่ะ
ทะเลาะกับแม่หลังจากนั้นก็ไปเอามีดดาบมาทำร้ายร่างกายแม่
จนแม่ได้รับบาดเจ็บนะคะคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้ โอ้โหมันมันต้องการฟันมันฟันแม่นะเนี่ยฟัน นี่ฮะสังเกตนะฮะข้างหลังนี่เดี๋ยวพี่ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่ นี่ฮะดูฮะดูมันทำกับแม่มันครับ ดูมันทำกับแม่มันพี่เสื้อลงแผลอะมันฟันก่อนเลยฟันแล้วจากนั้นตรงไหน มาฟันข้างหลัง อ่า มาฟัน นี่ ค่ะคุณผู้ชม ร่องรอยที่แม่คนนี้นะคะ

สิบหกปีค่ะใช้มิดดาบพยายามฟันนะคะ
ได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็เทศบาลตำบลอุ่มเมาส์
อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปบ้านหลังนี้แล้วค่ะไปพบนางบุญมาสวัสดิ์เอื้ออายุห้าสิบหกปี
ได้รับบาดเจ็บนะคะเพราะถูกลูกชายแท้
ใช้มิดดาบฟันได้ระบาดเจ็บที่ร่างกายหลายแห่งแบบนี้ค่ะ
นอกจากจะเจ็บร่างกายแล้วแม่ยังเจ็บใจด้วยเพราะแม่หลั่งน้ำตาแบบนี้ค่ะ
หลังน้ำตาแม่เสียใจมาก แม่บอกว่าเสียใจมากที่ถูกลูกชายแท้ๆกระทำแบบนี้
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะลูกคนนี้ทำกับแม่แบบนี้บ่อยครั้งมาก
คุณแม่บุญมาเล่าให้ฟังว่าลูกชายคือนายทองดาหรือว่าหนุ่ยอายุสามสิบหกปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าบ้านเธอจึงบอกให้ลูกเนี่ย
นำรถเข้ามาจอดในบ้านเนื่องจากว่าแดดมันร้อนใช่ไหมแดดมันแรง
แต่ลูกชายเกิดอาการคือไม่พอใจแล้วก็โมโหดุด่าว่ากล่าวแม่
กระทั่งมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงลูกชายเกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ
เดินไปคว้ามีดดาบยาวไล่ฟันแม่จนแม่ได้รับบาดเจ็บแล้วตัวแม่เองต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนนะคะ
ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน แม่บุญมาเล่าบอกว่าลูกชายมีประวัติ
เคยเสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดนานถึงสี่สิบวัน
แต่เมื่อกลับมาแล้ว มันยังไม่หายดีอะค่ะ
อารวาสทำลายข้าวของเป็นประจำ
และทำร้ายแม่เกือบทุกวี่ทุกวัน
บางครั้งยังทำร้ายพ่อที่พิการอีกด้วย

อยู่อย่างหวาดภาวะและหวาดระแวง
นอนที่บ้านตัวเองไม่ได้น่าเห็นใจแม่มาก
ต้องไปขออาศัยนอนอยู่ที่บ้านญาติ
ครั้งนี้แม่บุญมาบอกว่าหมดแล้วจริง
หมดความอดทนและแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชาย
เอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ